ขจัดปัดเป่าสิ่งอัปมงคลออกจากตัวเรา
พันคุณรัชพรและคุณผู้ชมไปลอดตาเหลว

ตาแหลว เขาเรียกว่าตาแหลว ตาแหลว

แล้วมันจะเสริมสร้างความเป็นสิริมงคลให้กับเราได้อย่างไร

เขาเอาไม้ไผ่มาขัดกันไปขัดกันมา
ทำเป็นช่องอุโมงให้เราลอดไป

คือที่นี่นะเขาบอกว่าน้องมิ้นเห็นไหม

ที่เอาไม้ไผ่มาขัดไปขัดมาแบบนี้
มันคือดาวแปดเหลี่ยมนะฮะ
ตาแหลวอีกชื่อหนึ่งเขาเรียกว่าเฉลว

เป็นสัญลักษณ์ความเชื่อของชาวล้านนา
ที่ทำกันเพื่อขจัดสิ่งอัปมงคลออกจากตัว

พอรอดไปปุ๊บมันจะเป็นการเสริมมงคล

ตั้งแต่ซุ้มแรกถึงซุ้มสุดท้ายของตาแล้วนะครับ
ตาแหลวเนี่ยทำจากไม้ไผ่ไปขัดไขว้กัน
เป็นรูปแปดเหลี่ยมตั้งไว้เจ็ดชั้นมีเจ็ดอันนะฮะ
มีด้ายดำด้ายขาวคาเขียว
แล้วก็มัดตามกรอบเหลี่ยมเป็นอุโมง
แล้วก็โยงด้วยสายสินอีกชั้นหนึ่งนะฮะ

ทุกอย่างเป็นสิ่งมงคลหมดเลยที่บอกไป
ความหมายของคาเขียวหรือว่าย่าคานี่แหละนะฮะ
เป็นญาติที่ตายยากทำไม
ก็ทำให้ชีวิตเรายืนยาวไม่ตายง่าย

ทำให้ชีวิตเรามีความบริสุทธิ์สดใส
สายสินก็คือเพื่อความเป็นสิริมงคล
ส้มปล่อยส้มปล่อยเนี่ยเป็นไม้มงคล
นะที่ที่ทำน้ำมนต์ขจัดสิ่งไม่ดี
ใครอยากขจัดสิ่งอัปมงคลเหล่านี้
ก็สามารถไปได้ไปลอดตาแหลว
หรือว่าวัดสูงตำบลเวียงอำเภอเมืองพยาวจังหวัดพยาว

พอลอดไปครบทุกซุ้มเสร็จปุ๊บนะก็ไปกราบหลวงพ่อทันใจ
แล้วก็ไปใส่บาทหนึ่งร้อยแปดในวิหารเสริมมงคล

ใครขึ้นเหนือไปพยาวก็อย่าลืมไปลอดตาแล้วนะฮะ
แล้วก็ไปทำบุญไปไหว้พระหลวงพ่อทันใจด้วยนะครับ
ที่วัดศรีอุโมงคำหรือวัดสูง
ตำบลเวียงอำเภอเมืองพยาวจังหวัดพยาวครับ